เหมือนผู้ชายคนนี้ค่ะอายุห้าสิบแล้วนะ
แต่ว่านิสัยประจำคือชอบดื่มเหล้าขาวเมาเก่งเมาประจำ
ล่าสุดเหล้าหมดทำไงอะหงุดหงิดอะ
ุดหงิดไม่มีเหล้ากินคว่างขวดเหล้าเกลือนถนนไปหมดเลยค่ะ
ตำรวจเขาได้รับแจ้งเขาก็ต้องมาจัดการนะสิเนี่ย
มาเรียกตัวเลยนี่ผู้ชายคนนี้เดินห่างจากจุดที่เครื่องเหล้าเกลื่อนถนนมาประมาณร้อยเมตร
ตำรวจมาก็ต้องเรียกตัวเดินกลับมานี่กลับมาดูผลงานตัวเองเดี๋ยวนี้

คุณตำรวจอย่าจับผมเลยเดี๋ยวผมขอเก็บกวาดความความสะอาดที่เหลือเอง
ไอ้ที่คว่างเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บกวาดเองอย่าอย่าจับผมเลย
แต่ด้วยความที่ยังเมาอยู่เลยค่ะ คือกวาดไปก็กวาดเซลไปก็เซมาทุลักทุเลกวาดไม่หมดสักทีอะ
อืมคุณรู้ไหมตำรวจว่าไงลุงไปนอนไปนอนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเก็บเองไม่เสร็จสักทีเมา
ตำรวจบอกไปนอนเถอะไล่ให้ไปนอนเลยแล้วตำรวจเก็บขวัญเองหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลเขาท่าพระในอำเภอเมืองชัยนาธค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้พฤติกรรมก็คือชอบดื่มเหล้าขาวเมาไม้เป็นประจำเลย
เมียเนี่ยขอเลิกไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วค่ะพอทำงานรับจ้างได้เงินมาทีไรนะ
ไปลงกับขวดเหล้าหมดเลยครั้งล่าสุดเนี่ยซื้อเหล้าขาวมากินตั้งแต่สายสาย
หมดไปหลายขวดจนเงินหมดแล้วอะค่ะพอเงินหมดมันยังไม่มันยังเมาไม่ได้ที่อะ

เครื่องขวดเหล้าลงพื้นเกลือนถนนไปหมดเลยเนี่ย
คือกวาดแล้วเขายังเมาค้างอยู่

คุณผู้ชมส่งมาเนี่ยนักรบเหล้าขาว